เลยไปที่ชนบุรีก่อนครับวัยรุ่นเปิดเวทีมวยแมนมากมาก
ยี่สิบรุมสองคุณผู้ชมฮะตอนแรกเหมือนจะเคลียร์กัน
เอาเคลียร์ไม่ลงตัวรุมกันเลยนี่ขี่ตีคู่กันมาแบบนี้ครับ
สักพักหนึ่งตรงนั้นมันเป็นหน้าร้านอาหารนะคุณผู้ชม
ลงมาเคลียร์แล้วลงมาเคลียร์แล้วแต่ว่ามีมีกองทัพมาสมทบอยู่
ตามมาหลายคันเลยนะแล้วคนขี่ชายวัยรุ่น
เสื้อสีส้มครับจอดรถปุ๊บซัดเลยซัดเลยฮะ
คู่อริใส่เสื้อสีฟ้าเนี่ยโดนซัดเข้าไปจากนั้น
คนในแก๊งชายเสื้อส้มขี่ตามมาอีกหลายคัน
มารุมทำร้ายกลุ่มชายเสื้อฟ้าครับนับนับดูแล้ว
ยี่สิบรุมหนึ่งเห็นจะได้เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณเที่ยงคืน
สิบหกนาทีเมื่อวานนี้ของวันที่สิบเอ็ดเอ่อ
สิบเอ็ดพฤษภานะ ร้านอาหารมันอยู่แถวแถวแหลมชะบังครับ
จังหวัดชนบุรีคลิปนี้คนที่มาโพสต์ก็คือเจ้าของร้านอาหารนั่นแหละ
เจ้าของร้านอาหารเขียนอธิบายว่าเรื่องวุ่นวัยรุ่นสองล้อแหลมชะบัง
วงเล็บไว้ว่าแค่บางคน เขาบอกเห็นหน้าร้านตูเป็นสนามเวทีมวยลุมพินีกันหรา
ถ้ากินร้านตูยังพอทนไหวแต่ดันไปกินร้านอื่น
แล้วมาตีกันหน้าร้านตูนี่แหละนี่หลายครั้งแล้วนะที่เป็นแบบนี้
คลิปนี้พอถูกแชร์ออกไปครับคอมเมนต์มากันเพียบทัวร์ลงกลุ่มวัยรุ่นเลย
ด่ากลุ่มวัยรุ่นที่มาสร้างความวุ่นวายครับบางส่วนก็ด่าไปถึงผู้ปกครองของกลุ่มวัยรุ่นเลยนะ
โอ้โหถึงแม้ว่าจะไม่มีชาวบ้านแถวนั้นโดนลูกหลงไป
แต่เขาก็เรียกร้องให้ตำรวจตามตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมดมาดำเนินคดีครับ
แต่เห็นหน้าก็ดูน่าจะชัดอยู่นะน่าจะตามตัวได้ไม่ยากก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ของวัยรุ่นเนี่ย
เตือนกันหน่อยครับทำแบบนี้มันไม่ได้อะไรขึ้นมา